ใกล้เต็มทีแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับงานวิวาของป๊อกพัศรกรแล้วก็มากกี้ราศีนะคะคุณผู้ชม
ล่าสุดทั้งคู่ขอควงคู่กันออกงานนะคะพร้อมกับอัปเดตแพลนงานวิวาให้เราได้ติดตามพร้อมกัน
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยคอนเฟิร์มเลยว่าตอนนี้เนี่ยงานเตรียมการไปแล้วกว่าครึ่งนึงแล้วนะคะ
และพร้อมแล้วด้วยที่จะจัดเตรียมงานวิวาห์หลายๆคนมองว่างานนี้เนี่ยต้องเป็นงานช้างแน่ๆ เลย ถูก ต้อง อาค่ะงานใหญ่ แน่ ถูก ต้อง
ซึ่งดิฉันก็ไม่รู้หรอกว่าจะช้างแค่ไหนนะคะแต่ว่าการยืนยันของทั้งคู่เนี่ยน่าจะเป็นเสียงที่ยืนยันได้เป็นอย่างดีว่า
งานนี้ไม่ธรรมดานะคะ อะเดี๋ยวไปฟังเสียงทั้งคู่กันหน่อยนะคะว่าจะมีใครเป็นเพื่อนเจ้าสาวกันบ้างในครั้งนี้ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ได้เหมือนเดิมชุดเดียวค่ะ ใช่ยังก็นี่แหละจะไป อัมสเตอร์ดัมวันที่ยี่สิบสี่นี้ไปดูอีกชุดหนึ่ง
ลัยเอแบค มีไหมมีอะไรไม่ตรงกัน
ผมพยายามจะแบบอะไรก็ได้เลยครับ เพราะว่าผม ผมรู้สึกว่าทุกวันนี้กับงานแต่งงานเหนื่อยเหมือนกัน

ถ้าจะมาทะเลาะกันอีกแล้วมีปัญหากันเพราะอันนี้อีกผมไม่เอาดีกว่า
Organize ก็คือป้าตือป้าก็คือสามารถแบบทำทุกอย่างได้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นมืออาชีพสุดๆ
นอกจากความคาดหวังว่างานนี้จะเป็นงานช้างแห่งปีแล้วนะคะ หลายๆคนยังคาดหวังว่าจะเห็นแก๊งล่ม
แต่ว่า organize คือใครพี่ตือ รับรองว่างานเนี้ยไม่ ไม่ธรรมดา
ธรรมดานะคะคุณ ใช่แล้ว แน่นอนนะ